มาที่อีกหนึ่งเรื่องโปเกมอนผ่านไปแล้วประชามติผ่านไปแล้ว
เรื่องที่อุ๊ยถูกจับได้คาคอนโดโดยแฟนสาวตัวจริงก็ไล่ตะเพิดออกจากห้องในสภาพเปลือยกาย
ค่ะ อันนี้ โหดนะ คลิปนี้โหดมากนะคะ แล้วก็พูดถึงกันมากด้วยบนโลกโซเชียลค่ะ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

ห่มวาง ผ้าห่มวางอยู่นี่ ผ้าห่มวาง พี่อย่าทำอะไรหนูนะ ไป ไป หนูรู้แล้วพี่
ไปสิ ไป บอกไป จะไปไหม
นี่เป็นคลิปที่แชร์กันมากบนโลกโซเชียลนะคะน้ำเสียง
แสดงความโกรธของหญิงสาวรายหนึ่งขณะจับได้ว่าแฟน
หนุ่มพาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาในห้องพักคอนโดมิเนียมก็เลย
คลิปวิดีโอเอาไว้ค่ะซึ่งคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ออกไป
ทางแฟนเพจชื่อดังหลากหลายเพจเป็นกระแสที่คนพูดถึง
มากจริงจริงนะคะในคลิปเนี่ยจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งสภาพผม
ยุ่งเหยิงพร้อมส่งเสียงตะโกนเรียกหญิงสาวคนที่เขาพา
มาให้ออกไปจากห้องเนื่องจากนาทีนั้นเนี่ยแฟนสาวได้มา
จังก้าพร้อมอารมณ์โกรธแถมยังถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้
เป็นหลักฐานอีกด้วยค่ะ เหตุการณ์ดำเนินไปครู่ใหญ่นะคะ
จากนั้นหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อก็ยอมออกมาจากห้องใน
เปลือยกายล่อนจ้อนใช้ผ้าห่มคลุมเดินร้องไห้ออกมา
ค่ะ พร้อมกับพูดวิงวอนขอร้องนะคะ บอกว่าพี่อย่าทำ
แบบนี้เลย โดยแฟนสาวของหนุ่มคนนี้ก็พูดตะคอกนะคะ
สั่งให้เธอเนี่ยถอดผ้าห่มออกจนเปลือยกายล่อนจ้อนเธอ
รีบวิ่งไปยังทางเดินหน้าลิฟต์โดยก็มีคนถ่ายคลิปเนี่ย
เดินตามถ่ายคลิปต่อแล้วก็ต่อว่าไปด้วยถ้อยคำรุนแรง
นะคะก่อนที่คลิปนี้จะสิ้นสุดลงในเวลาเกือบสามนาที
ค่ะ คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปในโซเชียล บางคนเนี่ยวิพากษ์
วิจารณ์ส่วนใหญ่นะถ้าถ้ามองเป็นทีมนะคะหลายคนสงสาร
ผู้หญิงคนนี้ที่ต้องมาเปลือยกายล่อนจ้อนแล้วเห็นทุกอย่าง
มาประจานแล้วคนแชร์กันเยอะขนาดนี้นะคะบอกว่าคนทำ
คลิปเนี่ยทำไม่ถูกไม่ควรถ่ายคลิปประจานแบบนี้
บางคนก็มองว่านี่อาจเข้าข่ายละเมิดสิทธิ์ของเหยื่อ
สาว ส่วนใหญ่รู้สึกเห็นใจนะคะเหยื่อสาวคนนี้ที่ถูกถ่ายคลิป
เพราะว่าถ้าเป็นความผิดเนี่ยหลายคนก็เอ๊ะมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชายหรือเปล่า
ผู้ชายเองเนี่ยก็ต้องผิดด้วยที่พาเธอมานะคะ
ไม่ควรจะมาโดนลำพังขนาดนี้ ต่อมาเรื่องนี้หญิงสาวรายหนึ่ง
เขาอ้างว่าเป็นแฟนสาวของชายในคลิปก็มาโพสต์ข้อความ
ใจความเนี่ยก็คือขอความเห็นใจจากคนในโลกโซเชียล
บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปนะคะ
ไม่ทราบว่าใครทำคือพอคลิปนี้ออกไปหลายคนก็บ้า

จิตใจทำด้วยอะไรต่างต่างนะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
เกิดขึ้นแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
พยายามอดทนแล้วก็บอกให้ผู้หญิงในคลิปกลับบ้าน
ส่วนจิตใจนะตอนนี้ที่โดนแฟนหักหลังแบบนี้นะคะ
ไม่อยากให้ใครตัดสินจากการดูคลิปเพียงไม่กี่นาที
ขณะที่กำลังตามหาคนปล่อยคลิปอยู่นะคะขณะนี้

เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาส่งคลิปให้เพื่อนดูนะ
ใช่เขาบอกว่าคลิปนี้เขาไม่ได้ส่งให้ใครไม่ได้ปล่อยเอง
ส่งให้เพื่อนสนิทดูเท่านั้น
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าที่หลายคนวิภาควิจารณ์ทำนองว่า
แบบนี้มันผิดร่วมทำไมถึงไปกระทำกับผู้หญิงฝ่ายเดียว

เขาก็ออกมาชี้แจงว่ากับผู้ชายเขาก็
มีการลงไม้ลงมือคือมีการแบบทะเลาะกันพูดคุยกัน

เลิกกับผู้ชายแล้ว แต่ อืม
แต่ภาพตอนที่ผู้หญิงโดนไล่ออกไปนอกห้องแบบแก้ผ้าเนี่ยนะ
ทำไมผู้ชายไม่เอาอะไรไปให้เขาหน่อย
เอาชุดไปคลุมเขาไหม ผู้ชายก็ดูเหมือนกลัว
ทีนี้เขาชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเขาก็ถามว่า
ที่น้องผู้หญิงคนที่ห่มผ้าห่มเนี่ย
ดูกลัวดูมือสั่นดูกลัวตัวสั่นเลยเนี่ย
เพราะว่าคนถ่ายคลิปหรือว่าแฟนสาวคนนี้มีอาวุธในมือหรือเปล่า

เขาบอกเขาไม่ได้แจ้งว่าเขาไม่ได้ถืออาวุธอะไร
แต่ดูน้องเนี่ยค่ะคือน้องเขากลัวมากไง

เรานะเป็นผู้ แต่ก็แต่ก็มีทีมเมียหลวง

แต่ก็มีทีมที่เขาสงสารเห็นใจ

อ่าใช่ถามว่าเขาให้เงินเท่าไหร่

เขาน่าจะทำงานเป็นเหมือนลักษณะคล้ายกับสาวไซส์ไลน์

ต้องควรจะลงที่ผู้ชายพูดง่ายลงที่ผู้ชายดีกว่าไหม

โอ้นะคะไปดูความเห็นของแฟนเพจชื่อดังบ้างดีกว่านะคะ
เพราะการซื้อขายบริการทางเพศเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยจ๋าก็ตีไปเลยว่าโอ้
ส่วนกรณีที่ภรรยาจับได้ว่าสามีซื้อบริการขอให้มองว่าเป็นเรื่องที่ทำฝ่ายเดียวไม่ได้
ดังนั้นควรตำหนิฝ่ายชายที่ไปซื้อบริการอันนี้มุมของจ่าพิชิตนะคะ
แล้วก็ประการสำคัญถึงแม้การขายบริการทางเพศจะผิดกฎหมายในบ้านเรา
แต่ตรามาตรา สามศูนย์เก้า ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
ไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันนะคะ
ก็แปลว่าจริงจริงถ้าจะดูการไปให้เขาเอ่อ
เปลือยกายออกไปเดินล่อนจ้อนอย่างนี้ผิดนะคะ ทั้งนี้กฎหมายได้เปิดช่องให้บุคคลที่ได้รับความเสื่อมเสียจากการเผยแพร่ภาพหรือคลิปวิดีโอเนี่ย
สามารถแจ้งความเอาผิดผู้โพสต์ได้ ซึ่งการโพสต์ภาพหรือคลิปในลักษณะนี้ยังถือเป็นความผิดตาม
พรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ ฐานนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารสู่คอมพิวเตอร์
มีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
เมื่อวานก็มีคนมาลนรงค์เหมือนกันบอกโอ้หยุดแชร์เถอะคลิปนี้คือสงสารผู้หญิงในคลิปนี้มาก
แล้วคือจะบอกว่าเรื่องของกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ที่บอกว่าเราบางคนถ้าจำได้ที่ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงมาโพสต์เตือนเรื่องผู้ชายสำเร็จความใคร่
แล้วก็ไม่เบลอหน้าแบบนั้นผิดพระราชบัญญัติแถม

หลายคนอาจจะมองว่าเอาคลิปแบบนี้มาปล่อยเพื่อความแชร์